ที่จังหวัดพิจิตรมีผู้ชายคนหนึ่งน้อยใจ

เมียปิดเฟสปิดช่องทางการสื่อสารทางโซเชียล

ผู้ชายคนนี้น้อยใจก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะครับ
ขึ้นไปปีนอยู่บนหลังคาของห้างในจังหวัดพิจิตร
แล้วก็บอกว่าคนที่จะคุยกับเขาได้คนเดียว

ตำรวจก็เลยต้องพาเมียของเขา
ขึ้นขึ้นกระเช้าไปแบบนี้ ขึ้นกระเช้าไปแบบนี้
เพื่อจะขึ้นไปพูดเกลี้ยกล่อมตัวผู้ชาย
เมียสาวอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะขึ้นกระเช้าไปเกลี้ยกล่อม
สามีที่ชื่อว่านายธิวากรอายุ ยี่สิบหก ปี
นายธิวากรนั่งร้องไห้อย่างเดียวเลย
ก่อนหน้านี้จ้องมองแต่โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไปนั่งอยู่บนหลังคาของห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร
ซึ่งความสูงมันเท่ากับตึกสามชั้น
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่หลายชั่วโมง

นายธิวากรเรียกร้องอย่างเดียว
บอกว่าขอให้ไปตามเมียผมมาคุยด้วยมาพบผมหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้ผมหาเมียไม่เจอ
และเมียไม่ยอมที่จะคุยกับผมเลย
ปิดช่องทางการสื่อสารทุกช่องทาง
สุดท้ายตำรวจนะไปพาเมียของผู้ก่อเหตุ
มาเจรจาได้ก็เจรจาอยู่นาน
ตอนแรกนะครับนายธิวากรจะขอลงกระเช้ามาพร้อมกับเมีย
คุณแต่กระเช้ามันก็เล็ก

เพราะว่าตัวผู้หญิงขึ้นกระเช้าไปมีอุปกรณ์เซฟตี้เต็มที่

แต่ถ้าผู้ชายขึ้นกระเช้าแล้วลงมาด้วย
ก็กลัวผู้ชายจะได้รับอันตรายจากการตกลงจากกระเช้า
และสองกลัวผู้ชายอาจจะแอบซ่อนอาวุธ
และทำร้ายร่างกายของเมียสาวได้

กระทั่งต้องเกลี้ยกล่อมกันอีกนาน
นายธิวากรก็เดินไปเดินมาหลบไปอยู่ในส่วนที่ตำรวจมองไม่เห็น
แต่ตำรวจก็เฝ้าแถวนั้นหลายชั่วโมงจนกระทั่งสักประมาณบ่ายสอง
นายธิวากรคงอ่อนล้าอ่อนแรงเหมือนกันนะ
ก็ยอมลงมาด้วยตัวเองนะครับ

บอกเหตุการณ์ที่เขาง้อเมียไม่สำเร็จ
เมียทั้งบล็อกเฟสทั้งลบเบอร์โทรศัพท์

แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูกันต่อว่าเขาจะคุยกันยังไงต่อนะฮะ